เอาไปต่อกันที่แพทย์นับประพากันบ้างดีกว่า
อากาศหนาวไม่ทำให้คุณแม่แพทย์โอ้ยเก็บตัวอยู่ในบ้านได้นะคะ
นู่นพาน้องเรสซิ่งนะคะพร้อมกับพี่ป้าน้าอา
กวนเพื่อนกวนพี่เลี้ยงจำเป็นไปเที่ยวกันที่เกาหลี
ไปหาโอป้าไปหาออมมากันนู่น

อย่างที่บอกไปว่าทริปนี้ทุกคนพร้อมใจกัน

ช่วยแม่แพทย์เลี้ยงน้องเรสซิ่งหน่อยละกัน

แต่ดูเหมือนว่าเฮียเรสของเรา
จะได้เลือดสตรองมาจากคุณแม่เต็มตัวค่ะ
ต่อให้มาเยือนต่างถิ่นติดลบกี่องศาเป็นครั้งแรกนะคุณ
เรสซิ่งก็ยังร่าเริงแจ่มใสแบบสุด
ง่ายไม่ต่างจากตอนที่แม่แพทย์กระเตงออกงานด้วยกันที่เมืองไทยเลยค่ะ

แต่ดูแม่แพทย์เองจะไม่ไหวมากกว่า
หูตาแดงไปหมดเพราะหนาวนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะ
เขาไปฉลองเรสซิ่งอายุครบหนึ่งขวบที่เกาหลีกันนะคะ
เป็นครั้งแรกที่ได้ออกจากเมืองไทยสักทีนะคะ